มีเจ้าหนี้เขาไปทวงหนี้ในบ้านหลังนี้
หนี้คือลูกชายเจ้าของบ้าน
แต่ตัวลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยไม่อยู่
หนี้เขาก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านถูกทำร้าย

เจ็ดสิบ โอ้โหหัวนี่เย็บไปแปดเข็ม ครับ
แล้วคนที่เข้าไปทวงหนี้เนี่ยเจ็ดแปดคนนะ
คือผู้หญิงมาทวงหนี้แล้วเหมือนกับว่าไปเรียกคนที่นั่งอยู่
ดื่มเหล้าอะไรกันอยู่แถวนั้นเนี่ยมาช่วยทวงหนี้
ผู้ชายด้วยตัวผู้หญิงทวงแล้วมีผู้ชายมาช่วย

มีจากมุมเจ้าหนี้กับมุมของลูกหนี้นะเขาให้ข้อมูลที่ต่างกัน
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตอน

หนี้เขาพาลูกน้องเข้าไป เจ็ดถึงแปด คน
ทวงหนี้ค่าเช่าห้องค่ะ
คนที่ติดหนี้เขาก็คือลูกชายเจ้าของบ้านหลังนี้ แต่ตอนไปทวงเนี่ยลูกชายเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็เลยทะเลาะกับคนในบ้านแล้วอย่างที่เห็นเลือดอาบอะคือทะเลาะกันจนทำร้ายร่างกายกันหัวแตกอะค่ะ ตำรวจสภ.ดอยสะเก็ดเรียกเจ้า
บ้านเรียกกลุ่มที่ก่อเหตุไปให้ปากคำนะคะเจ้าของบ้านชื่อว่านางนัทธริตรีบัวชุมอายุสี่สิบสามปีบอกว่าเขาอยู่ในบ้านกับสามีกับพ่อสามีเนี่ยอายุสี่สิบสี่พ่ออายุเจ็ดสิบแล้วก็มีลูกชายสี่ขวบอยู่ด้วยคนหนึ่งคนที่มาทวงหนี้ชื่อเมย์เป็นผู้หญิงนะคะ
มาตะโกนทวงหนี้บอกว่าเนี่ย ลูกชายติดค้างค่าเช่าห้องอยู่สองเดือน สองพันสี่ร้อย บาทแต่ตอนที่เมย์มาตะโกนทวงหนี้เนี่ยตัวลูกชายอะไม่อยู่
ก็เลยทะเลาะกันกับคนในบ้านเมย์ก็เลยออกไปตามลูกน้องมา เจ็ดแปด คนดื่มเหล้าอยู่ใกล้ๆเป็นผู้ชายบุกเข้ามาในบ้านเลย
แล้วก็รุมทำร้ายกันเลยทั้งตัวสามีตัวพ่อวัยเจ็ดสิบเนี่ยถูกก้อนหินทุบหัวค่ะแล้วก็โดนต่อยจนบาดเจ็บเลยนะคะ
พ่ออายุเจ็ดสิบเนี่ยหัวแตกนะเย็บไปแปดเข็มฟัง เสียงผู้เสียหายดูค่ะ อืม
ผู้หญิงชื่อเมย์ค่ะเขาโวยวายค่ะคือจะให้ชาวบ้านได้ยินเลยว่า ว่าเราเป็นหนี้เขาค่ะ
พอลงมาเสร็จปุ๊บก็ลงมาถามว่าพวกคุณเป็นใครทำไมมาโวยวายที่นี่กลางคืน
ไม่ได้ตบด้วยค่ะแล้วผู้ชายคนนั้นอ่า
หญิงคนนี้ก็กรี๊ดขึ้นว่าแฟนหนูตบหน้าเขา
ด้วยเด็กคนเมื่อกี้นะคะเสร็จแล้วผู้ชายก็ใส่เลยค่ะ
ก็คือตะลุมบอลกันเลยค่ะ สามคนตอนนั้นนะคะ
แล้ว เป็นแผลแผลแรกตรงนี้ ก็สู้ไม่ได้สามคน
ไม่รู้ว่าเขาเอาแรงมาจากไหนเยอะมาก สามคนเนาะ
แล้วผู้หญิงอีกคนก็รีบไปไปเรียกเพื่อนมาแล้วอีกคนนึงที่อยู่นอกรั้ว
ก็เข้ามาเสร็จแล้วหนูก็ไปเจรจากับผู้หญิงคนนี้
ระหว่างที่แฟนไปหาอะไรเพื่อป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัวป้องกันเรามีเด็กใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเขาก็เข้ามาด่าหนูหนูก็บอกว่าให้ออกไปดีดี
คือเข้าบ้านยามวิการมันไม่ดีมันผิดมีอะไรพรุ่งนี้ให้ให้มาคุยกันใช่ไหมคะ
เขาเข้ามาตบหน้าหนูไปสิบทีอะค่ะเวลาพูดกันดีๆเนาะ

เนี่ยค่ะนี่คือเจ้าของบ้าน
คุณพ่อคลิปเอาไว้ใช่ค่ะคุณพ่อเจ้าของบ้าน
อายุเจ็ดสิบอย่างที่บอกค่ะ โดนตีหัวหัวแตกเย็บไปแปดเข็มค่ะ
คุณพ่อประจันทร์เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุหลับอยู่ในห้อง
แต่ว่าได้ยินเสียงดังอยู่ในบ้านก็เลยวิ่งออกมาดู
ก็เห็นกลุ่มคนก่อเหตุวิ่งกรูเข้ามาในบ้าน

จนตัวเองเนี่ยถูกของแข็งตีหัวเข้าไปเย็บไปแปดเข็ม เราหลับแล้วอะเราเราหลับแล้วแล้วก็ตื่นออกมาเนี่ยมัน มันไฟไฟก็ปิดหมดแล้ว ไม่เหลือ
เข้ามา เออเขาเขาใช้อะไรทำร้ายคุณ สงสงสัยนะลุงสงสัยว่าเป็นท่อนไม้นะ ตัวนี้นี่ น่าเป็นไอ้ อะไรนะ เขาว่าปฏิที่โป้สีนะ ถ้าเหวี่ยงอย่างนี้มันก็ไม่ถึงขนาดนี้ โดนไม้ คือคิดว่าโดนโดนไม้ฟาด เนี่ยค่ะ ทีนี้ ใช่ การทวงหนี้โอ้โหต้องทวงกันขนาดนี้เลยเหรอคะ นี่แค่ทวงหนี้อันเนี้ย

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขั้นต้องไปทำร้ายกันแบบนี้
เมค่ะนางสาวแพร่พันธ์อรุณการอายุ

ไปกับผู้ที่ร่วมก่อเหตุอีกสองคนเนี่ยค่ะ
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจ
แต่เขาให้ปากคำขัดแย้งกับผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบ้านนะ
เมย์เขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าจริงแล้วเขาเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายก่อน
เขาเข้าไปในบ้านหลังนี้เพื่อจะไปทวงหนี้กับลูกชายเจ้าของบ้าน
ที่ติดค้างค่าเช่าเอาไว้สองเดือนแต่เขากลับถูกผลักอกจนล้มลง
เขาบอกถูกทางเจ้าของบ้านเริ่มก่อนเขาโดนผลักอกล้มลงก่อน
แล้วก็เลยทะเลาะกันตัวเมย์อ้างว่าตัวเมย์เองก็ได้รับบาดเจ็บ
จนต้องนอนโรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ
ร็จแล้วเขาก็เดินขึ้นไปสองคนในบริเวณบ้านเปิ้ลเนี่ยด้วยความที่เขาบอกว่าหลังไหนเขาถามเขาบอกเออเนาะพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งอยู่ไหนอะกะพอดีจะมาถามหาบอมเขาก็ว่าอย่างนี้พี่หนึ่งก็พี่หนึ่งพูดว่าอ๋อพี่หนึ่งไม่ได้อยู่หลังนี้เขาไปถามผิดหลังแล้วพี่หนึ่งก็เดินมาจะแหมหลังหนึ่งเอิญมาบอกว่าพี่อยู่หลังนี้บอมมาอยู่มาโวยวายอย่างนี้ก็ขึ้นเสียงใส่เขาเขาอ๋อน้องไม่ได้มาโวยวายน้องจะถามเฉยๆว่าบอมอยู่ไหน โอ้ปะตันขาดคำพี่หนึ่งยังลงมาปะถึง

ตำรวจก็เลยบอกว่าเนี่ยค่ะก็ต้องสอบสวนข้อเท็จจริง
ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ นี่ก็คือตำรวจสภ.ครับดอยสะเก็ด
เดี๋ยวก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนที่เกี่ยวข้องต่อไป

เพราะทั้งคู่ยังให้ข้อมูลที่ขัดกันอยู่นะคะ